ครับมีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถตำรวจมา รถตำรวจก็เป็นรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะ
และปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นถีบรถจักรยานยนต์ตำรวจ
จนตำรวจได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะ เกิดจากอะไร ค่ะ
และใครเป็นผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
เลยครับ สภาพรถเด้อครับเด้อ เล็กหน่อยถีบหน้ารถเด้อครับ นี่แหละครับสภาพของตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บช้ำเลยนะฮะ

แล้วก็สภาพรถจักรยานยนต์ที่เด็กน้อยถีบหน้ารถเด้อครับเด้อ
ตำรวจบอกแบบนี้แล้วก็มีชาวบ้านเขาไปอัดคลิปไว้นะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณทางโค้งบ้านป่าสน
อำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เท่าที่ฟังเสียงคนในคลิปเสียงชาวบ้านเนี่ยก็บอกตำรวจบอกว่าเห็นนะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เห็นใส่เหมือนเป็นชุดนักเรียนสีน้ำตาลแดงเลือดหมูคล้ายเป็นนักเรียนของโรงเรียนชื่อดังสองแห่งในอำเภอนี่แหละฮะ
ชาวบ้านในคลิปยังบอกอีกนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเห็นอีกครั้งนะจำได้เลยจำหน้าได้ด้วยว่าใครเป็นคนทำนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีพยานหลายคนเห็นกับตาในช่วงที่วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็ยกเท้าถีบรถจักรยานยนต์ของตำรวจนายนี้นะครับจนรถจักรยานยนต์ของตำรวจล้ม
ตำรวจได้รับบาดเจ็บพอถีบรถตำรวจเสร็จวัยรุ่นก็เร่งเครื่องหลบหนีกันไปเลยนะฮะ
ถ้าชาวบ้านรู้มีหลักฐานอะไรชัดเจนแบบนี้ไม่น่าจะยากในการตามตัวนะ
ส่วนมูลเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาถีบรถตำรวจเขามีการคาดการณ์มีการเดาทางไว้แบบนี้นะครับ
เดาทางว่ากลุ่มวัยรุ่นทำอะไรผิดมาแล้วก็หนีตำรวจนายอื่นที่ไล่จับกลุ่ม
แล้วพอมาเจอรถจักรยานยนต์ของตำรวจนายนี้เข้าอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ารถจักรยานยนต์ของตำรวจนายนี้มาดักหน้า
เออมาดักหน้าหรือว่าเป็นทีมจับกลุ่มเดียวกันก็เลยเอาอะถีบให้ล้มซะก่อนแหละสกัดไว้ก่อนแหละสกัดตำรวจไม่ให้ตามนะฮะแล้วก็เปิดทางหลบหนีกันนะครับ
คลิปนี้มีคนแชร์ต่อเป็นหมื่นครั้งเลยเพื่อช่วยกันตามล่าหาคนก่อเหตุ
ชาวเน็ตบางคนยังแสดงความคิดเห็นถึงวัยรุ่นที่คึกขนองกล้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่าซวยแน่
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจจำทะเบียนได้แล้วแถมมีชาวบ้านเป็นพยานอีกหลายตาเลยนะฮะ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกทัชพงศ์พรมมาผู้กำกับการสภ.บุญทริกของอุบลราชธานีเขาก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าขณะนี้เยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีที่เป็นคนก่อเหตุถีบรถจักรยานยนต์ตำรวจจนล้มเนี่ย
เดินทางมาพบแล้วนะคุณ มาพร้อมกับผู้ปกครองเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็นำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุมาด้วย
เรื่องต้นเยาวชนชายุสิบเจ็ดปียอมรับว่าเป็นผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ในวันเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นผู้ที่ถีบจริงนะครับแต่ว่าเรื่องของเหตุผลกลใดที่ถีบรถจักรยานยนต์ตำรวจนั้น
คือต้องมีขั้นตอนในการที่จะสอบปากคำนะคุณต้องนำทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาต่อเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีรายนี้นะครับ